คุณผู้ชมครับวันนี้มีพิธีแสดงความอาลัยคุณแตงโมวันแรกนะฮะ ค่ะ
จะมีสามวันใช่ไหม น้องมิ้นใช่ค่ะ
ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ ใช่ค่ะ ค่ะ นี้ ส่วนวันจันทร์พิธีชาปนกิจ
ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาตั้งแต่ช่วงสักสิบแปดนาฬิกาถึงสักประมาณสองทุ่มกว่า
นี่ตอนเสร็จพิธีนะฮะสามคนในเรือสปีดโบ๊ท

ขากลับก็แน่นอนว่านักข่าวก็ต้องขอสอบถามหน่อยละ

ลองดูหน่อยนะฮะว่าเขาตอบไม่ตอบอย่างไรนะครับ
ได้ได้บอกได้คุยอะไรกับคุณแม่ไหม เราได้บอกอะไรกับน้องไปบ่อย ขออนุญาตนะครับ
พี่ปอเองก็ได้คุยกับคุณแม่อยู่ใช่ไหม พี่อยากจะพูดอะไรถึง

เราเองก็ยังทำใจไม่ได้กันใช่ไหม
เราได้บอกอะไรคุณแตงโมไหมคะพี่ แล้วอย่างพี่จ๊อบเองได้ได้คุยอะไรกับคุณแม่ไหมครับ พูดอะไรหน่อยไหม อ่า
คนเดินนำหน้านี่นะ คุณโรเบิร์ตคุณโรเบิร์ตนำหน้ามาก่อน
คนกลาง คุณปอ คือคุณปอ ใช่ค่ะ
สูตรดำเดินท้ายนั่นคุณจ๊อปค่ะ
ส่วนคุณกติกเนี่ยมาตั้งแต่บ่ายยี่สิบ บ่ายโมงยี่สิบ
นำช่อดอกไม้มาวางสักสิบห้านาทีก็เดินทางกลับไป

นั่นเท่ากับว่าวันนี้เนี่ยที่มาสี่คนนะฮะ

มีกระติก มีปอที่เป็นเจ้าของเรือ มีโรเบิร์ตที่ขับเรือในช่วงเวลาเกิดเหตุ
แล้วก็มีจ๊อป จ๊อปที่อยู่ในเรือด้วย ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนแซนที่ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ท้ายเรือแล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์มือถือดูดาวอยู่เบาะท้ายเรือ
คุณแตงโมมาปัสสาวะแล้วก็พลัดตกลงไปเนี่ย วันนี้เรายังไม่เห็น
ซึ่งแต่ละคนสี่คนที่มาวันนี้ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์หรือว่าพูดคุยอะไรเพิ่มเติม
ก็บอกแค่ว่าขออนุญาตแล้วก็ยังไม่สามารถตอบอะไรได้นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ แต่นี่เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วนะฮะ อันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว ครับ